ทุกคนก็มุ่งหน้าไปที่จังหวัดนี้เหมือนกัน
นั่นก็คือที่จังหวัดเพชรชบูรณ์เขาค้อนั่นเอง
โอ้ที่นี่หนาวไม่แพ้ที่ไหนเลยนะ

ติดตามได้จากคุณแจ๊กกะลีนจะรายงานกันเข้ามาค่ะ

ตอนนี้นะคะเราอยู่ที่จุดชมวิวเขาค้อเพชรบูรณ์นะคะ
เวลาตอนนี้นะคะก็ประมาณหกโมงสิบแปดนาทีนะคะ
เราจะมารอดูแสงแรกพระอาทิตย์ของที่นี่
เดินทางมาท้าพิสูจน์ความเย็นที่นี่นะคะ ซึ่งถ้าดูจากแอปพลิเคชันตอนนี้เลยนะคะ
คุณผู้ชมก็ อุณหภูมิตอนนี้ก็คือ ที่เขาค้อนะคะ
ก็เก้าองศาค่ะเลขตัวเดียวค่ะอากาศปลอดโปร่งนะคะ
แล้วก็ตลอดทั้งอาทิตย์เนี่ยค่ะอุณหภูมิแปดองศานะคะ
แล้วก็เก้าองศาไล่มาเรื่อยๆค่ะนะคะก็ต้องยอมรับนะคะว่าคืออากาศเย็นแล้วแต่ว่าสิ่งที่มันสุดๆก็คือเวลา
ลมพัดมาเนี่ยคุณผู้ชมลมพัดตึ้งพัดตึ้งมาเนี่ยค่ะ เย็นมากจริงๆนะคะ
เย็นเยือกสุดๆนะคะโดยส่วนหนึ่งแล้วนะคะ
นักท่องเที่ยวที่เดินทางมาที่นี่นะคะก็เพราะว่ามาจากคอนเสิร์ตเมื่อคืนนะคะ
เมื่อคืนมีคอนเสิร์ตโอเวอร์โค้ดที่เพชรบูรณ์ค่ะก็หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ
ว่าอากาศปีนี้นะคะที่เพชรบูรณ์หนาวมากเป็นพิเศษนะคะ
แล้วก็บางคืนเนี่ยหนาวจนถึงห้าองศาเลยล่ะค่ะ
อากาศหนาวมากเลยค่ะวันนี้ประมาณแปดองศาได้นะคะ

ก็เย็นกว่าทุกปีครับปกติมาเขาค้อบ่อยครับ
ก็เขาค้อผมว่าในในจังหวัดในประเทศไทยครับ เขาค้อก็เป็นที่ที่หนึ่งที่อากาศเย็นมาก แล้วก็น่าเที่ยวมากครับ เป็นยังไงบ้าง
นะคะคุณผู้ชมโอ้โหวิวสวยนะคะอากาศดีนะคะ
นี่ถ้าพี่แจ๊กกะรีนนะคะมีแฟนหรือมีคนรักมามาถ่ายรูปด้วยนี่
น่าจะฟินน่าดูนะคะแต่ว่ายังไงก็ตามแต่นะคะ
ไม่ว่าจะเป็นมาเดี่ยวมาคู่มาเป็นแบบครอบครัว
ก็อย่าลืมนี่เลยโค้ดนะคะเสื้อหนาถูกหมวกค่ะ
ถุงไม้ถุงมือแต่ว่าที่เห็นใส่ครั้งเดียวนี่คือมันหายไปนะคะ
ก็ใส่มากันหนาวนิดนึงนะคะแล้วก็เชิญมาท่องเที่ยวกันได้นะคะ

วรชิตวงทองถ่ายภาพแจ๊กกะรีนไทยรัฐทีวี
รายงานแบบหนาวเหน็บมากจากเขาค้อจังหวัดเพชรบูรณ์ค่ะ
เดี๋ยวต้องไปหาคนมาถ่ายรูปด้วยแล้วนะคะไปแล้ว
ขอบคุณคุณแจ๊กกะรีนนะคะใครอยู่เขาค้อเนี่ย
ไปเจอพี่แจ๊กกะลีนเข้าไปทักทายได้หรือว่าใครเจอถุงมือพี่แจ๊คเนี่ย
เอามาคืนหน่อย น่าเอ็นดูถุงมือก็หายแฟนก็ไม่มี
เมื่อกี้เขามีขายของถ้าเกิดว่ามีแฟนคงจะดี
ถึงบอกว่าใครเห็นพี่แจ๊คลองเข้าไปพูดคุยไปทักทายได้
เดี๋ยวจะไลน์ไปถามอยู่ว่าถุงมือไปไหนเนี่ย

เป็นบรรยากาศที่ดีที่สุดอะ จะได้แบบ